ทางครอบครัวของคนที่มาออกรายการเนี่ยนะฮะ

จริงนะฮะมีสารตั้งไว้หน้าบ้าน
เหมือนจะดีแต่ผีเยอะเหลือเกินนะฮะ
แล้วคุณหนุ่มคิดว่าบ้านคุณไม่มีผีเหรอ

บ้านที่เขามาออกรายการเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเชิญสินแสนะฮะ

ตั้งผิดก็อยากจะบอกว่า
ถ้าเกิดมันยังไม่ดีขึ้นแล้วตั้งศาลไปแล้ว

ก็ทำพิธีเชิญใหม่โดยตัวเราเองนั่นแหละ

จุดทูบหนึ่งดอกหรือเก้าดอกก็ได้

แล้วควันทูบแสดงถึงการสื่อถึงจิตวิญญาณ
แล้วเอาญาติพี่น้องหรือคนที่อยู่อาศัยในบ้านนี้มารายงานตัวให้ครบ
ได้พำนักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
ในที่ดินที่ท่านทับถมดวงจิตดวงวิญญาณ
จงเป็นมิตรสหายต่อกัน
จากนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะทำการอันใดขอให้ทำมาค้าขึ้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
เฝ้ารักษาบ้านยามเมื่อข้าพเจ้ามาอยู่
ข้าพเจ้าทำบุญครั้งใดก็ขออุทิศบุญถวาย
เนื่องในวันนี้เป็นวันตั้งศาลอันเชิญ
จึงขอถวาย หัวหมูบายสีเครื่องบัตรพีผลหมากลากไม้ขนมต้มต่างที่พึงมี
ถวายท่านเป็นบรรณาการบูชาขอท่านจงรับ พูดภาษาคนเลย
แล้วแบบนี้ผีไม่ยิ่งอยู่กับเราเหรอเราเหมือนเราไปเลี้ยงเขาไว้หรือเปล่า
ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางที่ยังสถิตและยังคงเฝ้าวนเวียนที่ยังไม่ถึงการแก่การไปเกิด
ที่สถิตอยู่ในที่นี้เขาอยู่อยู่แล้ว
แต่อันนี้ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางนะอาจารย์อันนี้เป็นผีเลย

สารพระภูมิคือพระภูมิชัยยะมงคลท่านเป็นเทพพระองค์หนึ่งชื่อว่าพระชัยยะมงคล

คนไม่ได้กราบไหว้แค่พระภูมิเขายังกราบไหว้

จะเป็นเหมือนเรือนเหมือนจะออกแบบเป็นเรือน

อย่างที่เขาเรียกว่าพระภูมิเจ้าที่นี่คือ
พระภูมิเนี่ยมีอำนาจสิทธิ์ในพื้นที่ที่ดินนั้น

เหมือนกับคนคนนี้มีบุญมากกว่า
พูดผีปีศาจแต่ยังไม่ถึงการ

ท่านก็ลอยอยู่ ก็เลยไปสร้างสารพระภูมิไว้ให้ท่านอยู่
พอสร้างสารท่านเหล่านี้สถิตรักษาเพราะท่านอยู่ตรงนี้มาก่อน
เอางี้อาจารย์เอาให้มันเคลียร์นะ
คือหนึ่งสารภูมิคือเป็นสารที่เรียกว่าเป็นสารของลูกเทวดา

เจ้าที่หมายถึงดวงวิญญาณทั้งหลายหรือพูดผีปีศาจทั้งหลาย
ที่จะมาอาศัยพำนักพักพิงได้
นี่มันก็อยู่ว่าพระภูมิเขาจะให้เข้ามาไหม

เมื่อกี้อาจารย์ก็บอกว่าคนที่บูชาอาจจะบูชาไม่ถูกที่ถูกทาง
เพราะหนึ่งถ้าบ้านนั้นเป็นชาวพุทธในบ้านมีโต๊ะหมู่บูชาพระ ที่ถูกต้อง
หรือมีพระพุทธปฏิมาบ้านนั้นย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มรักษา
บ้านข้างในบ้านยังมียันติดยันกันไฟยันกันผียันกันโจร
มีใช่ไหมบ้านอาจารย์ก็มีมีเต็มหมดเลย
อาจารย์ต้องยอมรับอย่างหนึ่งทุกวันนี้คนทำวัตถุมงคลขายเยอะ
พญานาคไม่พอต้องขายลือสีนู่นลือสีนี่
ทุกวันนี้โต๊ะหมู่บูชาของคนเราวางมั่วกันไปหมดแล้ว
จะวางยังไงไหนจะพระเครื่องทั้งหลายที่คนเขาให้มาอีก

อันดับแรกถ้าไม่มีโต๊ะหมู่บูชาเป็นห้องแถวหรือจะเป็นห้องเล็กห้องคอนโดคอนโด
เราก็ตั้งบูชาตามความเหมาะสมเช่นเราก็หาโต๊ะมาตั้งตามความสูงต่ำตามถนัด
แต่ถ้าเกิดว่าโต๊ะที่ไม่ใช่เป็นโต๊ะหมู่เนี่ยไม่มาสบายแล้วเพราะอะไร
จะตั้งสูงตั้งต่ำไม่เกี่ยว เพราะคนละพื้นที่ฐานกันเข้าใจไหม
เช่นเดี๋ยวตั้งพระองค์นี้สูงห้ามองค์นี้ต่ำแต่ถ้าเกิดคนละฐาน

มันไม่เกี่ยวกันแล้วนะต้องเข้าใจสมัยสอง
ถ้าอยู่ในห้องแล้วมีเตียงอยู่แล้วห้องเล็ก
ที่จะต้องมีการเสพสังวาสระหว่างชายหนุ่มหญิงสาวสามีภรรยา
ควรจะมีฉากกั้นนิดนึงดีไหมหรือมีม่านรูดหรือมีผ้าขาวเตรียมไว้ไว้คลุม
การจัดวางล่ะอาจารย์ทุกวันนี้เชื่อว่าเมื่อปีที่แล้วทุกคนไปบูชาพญานาคกันมาหมดแล้ว
คนไปบูชานางกวักกันมาหมดแล้วไหนจะกุมารทองอีกไหนจะลือสีร้อยแปดอีกไหนจะพระเครื่องอีก
ไปดูไหมที่โต๊ะนะเขาจัดวางไง คือถ้าสมมุติว่ามีโต๊ะหมู่ชุดเล็กๆแบบนี้เนี่ย นั่นไงอะคุณหนุ่มเชิญ
ส่วนมากเขาจะเรียกตัวโต๊ะหมู่ชุดห้า มีพระเสร็จปุ๊บแล้วด้านข้างมีฤาษีมีนางกวัก
มีองค์พญานาคตั้งอยู่ต่างกว่านางกวักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีกุมงกุมารจัดเรียงโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้ถือว่าผิดไหม
ไม่ผิดเมื่อกี้เขาตั้งแล้วว่าให้อาจารย์ดูไงอันนี้อาจารย์ดูแล้ว อาจารย์ดูแล้ว อาจารย์ดูแล้ว
สรุปนี่คือไม่ผิด ไม่ผิด เอาอย่างนี้พระพุทธจะต้องอยู่สูงสุด พระพุทธอยู่สูงสุด
โอเค ทำไม แล้วทำไมฤาษีถึงขวา
เพราะฤษีมีชาญสมาบัติชั้นสูงเป็นอาจารย์ของพุทธเจ้าด้วย

นางกวักท่านก็มีเป็นลูกใครลูก ปู่เจ้าเขาเขียวมีฤทธิ์มีบารมีนะ
อ้าวแล้วทำไมพญานาคถึงต้องอยู่ต่ำกว่า
อย่าไปคิดว่าต่ำนี่คือโต๊ะแยกโต๊ะ

นี่คือโต๊ะแยกโต๊ะมันไม่มีสูงมีต่ำนะ
อันนี้คือว่าแยกโต๊ะมาเขาไม่แยกจากชุดบน
แต่ถ้าว่าตั้งอยู่คู่กับพระนี่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้

กุมารยืนเท้าสะเอวอยู่ข้างล่าง เขาศรัทธาก็ควรจะตั้ง
ใส่พานเอาไว้อาจ จะไปตั้งกับพระกับเทพพญานาคมันไม่ได้ อ่า พระอริยสงฆ์ล่ะกับพระพิฆเนศ ถ้ามีโต๊ะแยกได้ก็แยกถ้ามีโต๊ะแยกไม่ได้ก็ให้วางรวมกันนั่นแหละแต่พุทธเจ้าสูงสุดพระอริยสงฆ์ก็อยู่ถัดลง มาทีนี้มันเป็นงี้นะมาลง มา
บางคนบอกอาจารย์ถ้าจัดหลังตู้อะ หลังตู้

มันระนาบเดียวกันหมด ถูกต้องหนูก็รู้หนูก็รู้ ก็วางพระ อยู่รวมกัน หนุ่มก็รู้หนุ่มก็รู้
ได้เช่นพระพุทธราชหลวงพ่อโสธรมีรูปหล่อของพระอาจารย์
มั่นรูปเราก็วางรูปไว้แล้วแต่ว่าพระพุทธที่เป็นพุทธเจ้าเนี่ยหาผ้า
ขาวผืนเล็กได้ไหมลองที่ฐานหน่อยบาง

อันนี้จริงเพราะผมเคยเคยไปเจอพระบางบางรูปอะ
โอเคแล้วถ้าตั้งผิดอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตไหม

หรือมีสารตายายไม่มีสารภูมิแล้วใครมันจะคุมใครมันไม่มีระบบ
อาจารย์ผมขอย้อนกลับไปถามเรื่องเขาชาวบ้านเขานิดได้ไหม

คือครอบครัวเมื่อกี้ที่เขามาออกรายการเนี่ยนะตอนที่เขาเข้าไปอยู่บ้านเช่าเนี่ย

ใช่ไงเขาสร้างสงสร้างสารสามีของเขานี่

อันดับแรกต้องไม่กลัวจิตตกกลัว

ผีจะมีกำลังมากขึ้น ผีจะมีกำลังมากขึ้นเรากลัว

ปกติอาจารย์เป็นคนกลัวผีมาก
เพราะเคยเห็นผีตั้งแต่เด็กเพราะอยู่บ้านนอก
เห็นปู่ที่ตายไปแล้วมาแล้วจับซุกทุกคนหากันหมด

แล้วเราก็เอ่ยปากพูดอะไรก็คนไม่ก็ได้ยิน

คืออย่างนั่งอยู่กับมดดำก็พูดมดดำก็ไม่เห็นอาจารย์อย่างนี้ถูกไหม

เฮ้ยหลานไปไหนจมน้ำเปล่าทุกคนอยู่นี่นี่ไม่เห็นเรา
ไม่เห็นเรา ผีลักซ่อนปู่ลักซ่อน

แต่เราไม่เห็นปู่แต่เราเห็นว่าไม่มีใครเห็นเราเลย
คือหมายว่าคนบ้านนอกเรียกว่าผีจับซุกผีจับซ่อน

ก็เลยเป็นคนกลัวผีจะพูดให้ฟัง

กลัวมากถึงมากที่สุดจะหลอนแล้วมักจะเห็นผี

คือหมายว่าจิตวิญญาณมันสัมผัสเห็นแล้วยิ่งกลัว
ต่อมาเนี่ยเมื่อบวชวัดสะเกดเราจะเล่าวิธีการเลิกกลัวผี
เมื่อบวชวัดสะเกดเจ้าคุณสมเด็จพุทธาจารย์บอกเลยว่า
จากนี้ได้บวชจากคารวาสมาเป็นพระพิสุสงฆ์แล้วนะ
วิถีจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นผู้มีศีลสองร้อย
แล้วมีพ่อคนใหม่คือเราผู้เป็นอุปชา
จากนี้จะทำอะไรขอให้บารมีของสิ่งเหล่านี้คุ้มรักษา
หลวงพ่อครับเดี๋ยวผมต้องไปอยู่วัดป่าที่มันมีป่าช้า

อย่ากลัวนะบวชเป็นพระแล้ว

ข้าพเจ้า พระลักษณ์เลขานิเทศ เป็นลูกของนายวิชัยนางประนอมอ่อนบัว
เป็นสิทธิ์ผู้มีอุปชาคือสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสะเกด
เราเป็นคนมีหลักมีฐานมีบิดามารดามีครูบาอาจารย์
ขออุทิศบุญให้ท่านผู้สถิตวิญญาณผู้รัก

หากท่านมายุ่งรักษาขอบารมีของบิดามารดาครูอาจารย์และบุญของเรา
เป็นเกาะแก้วกำแพงแก้วไฟกรดรอบตัวเรา

เราสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีสร้างวัดต่างเนี่ย

บุญของข้าพเจ้าที่สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดแจ้งสร้างเจดีย์

หลอกลวงให้เจ้าตกใจกลัวขอบุญนี้

เผาผลาญให้ตกนรกโลกันมัน มันไปหมดมันไปอาจารย์อาจารย์
หมด เพราะฉะนั้นเราอย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวแล้วต้องมีวิธีว่าต้องอ้างบุญอ้างบิดามารดา
ครูอาจารย์นั่นแหละความหมายแล้วไอ้คนที่เขาอยู่บ้านหลังนั้นถ้าเกิดเขาเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศลเขาจะกลัวอะไรโบสถ์หลังนี้เราสร้างสิ่งเหล่านี้เราทำก็อ้างบุญเหล่านั้นสิแล้วอาราธนาให้บุญนั้นเป็นเป็นบุญจงสำเร็จแก่ท่าน
หากท่านมาหลอกลวงให้เราตกใจกลัวบุญจงเป็นไฟกรด

พึ่งกับสิ่งบุญบารมีที่เราเคยทำเอาไว้

เพราะฉะนั้นเขาต้องไม่กลัวผี

ยิ่งกลัวมันยิ่งเล่นจิตมันตกเลย

วันนี้นะก็มูขั้นเทพบอกมาเรียบร้อยแล้วว่า
วิธีการที่ต้องไม่กลัวผีต้องทำยังไง